ถนนแถวปิ่นเกล้า เราลงพื้นที่ไปมาแล้วนะฮะแต่ เขาบอกเกิดขึ้นมานานแล้วด้วย
ดูคลิปล่าสุดที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าห้างแห่งหนึ่งแถวปิ่นเกล้านะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
เจ้าของคลิปบอกว่าบริเวณนี้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นบ่อย
รอปภมีอาวุธทะเลาะกับแท็กซี่
ซึ่งรอปภกับแท็กซี่แถวนี้เนี่ยมีปัญหากันเป็นประจำ ค่ะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะครับลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
รอปภในคลิปเราไม่เจอแต่เจอชาวบ้านแถวนั้น
บอกว่าปกติเนี่ยคือแถวนี้เนี่ยจะเป็นหน้าห้างนะ
แล้วจะมีแท็กซี่เวียนขับมาจอดเป็นประจำ
วันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้ตอนเย็นแท็กซี่มาจอดแล้วจอดแช่

เอาไม้หรือว่าท่อนเหล็กยาวๆน่ะเอาไปไล่แท็กซี่นะฮะเพื่อไม่ให้จอด นี่ฮะคำถามคือว่าเอาแล้วทำไมไปไล่เขายังไง จอดในที่ห้ามจอดหรือว่าอะไรยังไงก็ต้องให้ตำรวจเข้ามาจัดการ นั่นน่ะสิคะ อืม
ชาวบ้านบอกว่ารอปภตรงนี้
เขาต้องการให้ผู้โดยสารเนี่ยขึ้นแท็กซี่
ที่เสียค่าหัวคิวให้กับทางห้างเท่านั้น

โดยปกติเนี่ยช่องสองช่องทางนี้ทางห้างเขาให้แท็กซี่เข้ามาส่งผู้โดยสารได้
รวมไปถึงรับผู้โดยสารได้ นะครับแล้วบางทีคือจอดไม่นานอะแป๊บเดียวอะก็เหมือนกับเท่าที่เอาเท่าที่เห็นนะก็เหมือนกับยามตะคอกใส่คนขับแท็กซี่ เหมือนแบบ ก็ก็แรงพอสมควรจนจนบางครั้งเนี่ยเกือบจะมีเรื่องหลายครั้ง ใช่ใช่ก็แต่ก็แต่ก็ยังไม่เห็นมีเรื่องนะครับ ใช่ใช่มีเรื่องอะไร ยังยังครับแต่ก็เห็นเต็มที่ก็รอพอเดินมาถึงแท็กซี่มาถึงริมถนน แล้วก็เหมือนใช้ถ้อยคำด่ารุนแรงไม่สุ
ภาพอะไรอย่างเงี้ย คือคือเอาจริงๆผมว่ามันไม่เหมาะสมนะและจริงๆผมก็ก็มองอยู่ทุกวันก็สังเกตอยู่ว่าจริงๆหน้าที่ของเขาคือรักษาความปลอดภัยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า แต่สิ่งที่เขาแสดงพฤติกรรมกับกับ คนขับแท็กซี่อะคือจริงๆบอกเขาดีๆก็ได้ครับว่าเออมันจอดไม่ได้เออขยับออกได้ไหมครับเพราะว่ามีรถต่อมันติด เรารู้เงินมันหายากแต่คุณน่ะคุณมาจอดแป๊บเดียวไม่มีลูกค้าคุณต้องไปแล้ว

เอารถเข้าบ้านจอดบ้านที่อาคารนะฮะ
เคยมีการปะทะหรือทะเลาะกับทางกลุ่มรถแท็กซี่ไหมครับ

อืม คือเขาไม่ทราบเลยว่ามันเป็นทางเข้าออก อ่า
ชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ก็

ท่านผู้ชมครับเราไปถามหัวหน้ารอปภนะฮะ

ยังไม่ได้รับรายงานยังไม่ได้รับแจ้งมานะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้กันแล้วกัน
ผมผมต้องรายงานทางฝ่ายผู้จัดการอีกรอบหนึ่ง
ไม่ได้รับเรื่องเลยเมื่อวาน เคยเห็นเคยพบเจอไหม ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะเรื่องแบบนี้มันก็มีนะบางครั้งรถมันมันมีปาก
เสียงอะไรกันประมาณนี้ แต่แต่เรื่องการลงไม้ลงมือไม่มีหรอก อ่าก็บอกกันดีๆดีกว่าผมว่านะ ใช่ค่ะเพราะว่าภาพที่เห็นมันเป็นลักษณะของการถือไม้
มันก็คล้ายกับเป็นอาวุธได้อะไรแบบนี้คนก็กังวลใจ